ถ้าเราเปลี่ยนวันทำงานธรรมดาของเราให้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้น
อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆที่เราใช้สามารถเชื่อมต่อทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อ
ถ้าเป็นแบบนี้ได้จริงๆแล้วก็การทำงานของเราจะ smart ขนาดไหน
จะพาคุณมายกระดับความ smart กันค่ะ
เปลี่ยนรูปแบบการทำงานแบบเดิมๆ กลายเป็น Smart Office
เพราะว่าการทำงานต่อจากนี้ไปของคุณนั้นจะง่ายแล้วก็ไหลลื่นแบบไม่มีสะดุด
และที่สำคัญเลยค่ะ ใช้งานได้ง่ายมากๆ

ที่จะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการเชื่อมต่อไป
ผลิตภัณฑ์ใหม่นี้นะคะเพิ่งเปิดตัวในงาน
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
พรีเมียมหรูหราให้สัมผัสแบบนุ่มนวล มาพร้อมหน้าจอขนาด สิบสี่จุดสอง นิ้ว
กับการควบคุมบนทัชแพด แปด ท่าทาง
ให้การใช้งานไปได้อย่างราบรื่น
ตัวนี้พกพาได้ง่ายด้วยน้ำหนักเบาเพียง สี่ร้อยสี่สิบเก้า กรัม
ขนาดจอ สิบเอ็ด นิ้ว ภาพสีคมชัด
เพิ่มประสิทธิภาพให้การประชุมออนไลน์เสียงคมชัด

โดยจะเน้นเพียงเสียงของผู้พูดเท่านั้น

เดี๋ยวเชอรี่จะเชื่อมต่อทั้งคู่ให้ดูค่ะ
ล้อมรอบไปด้วยไอคอนที่แสดงถึงอุปกรณ์อื่น
จากนั้นเราก็ลากอุปกรณ์ที่ต้องการเชื่อมต่
หลังจากนั้นเราต้องทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์

จะมีขั้นตอนการยืนยันสักเล็กน้อยค่ะ

แค่ทำตามที่ระบบแจ้งขึ้นมาเท่านั้นเองค่ะ
การเชื่อมต่อในครั้งต่อๆไป

เชอรี่เชื่อมต่อเอาไว้ สี่ อุปกรณ์ค่ะ
เดี๋ยวจะลองมาใช้งานให้ดูทุกอุปกรณ์

แค่เราลากเพื่อเชื่อมต่อแบบนี้

เราสามารถเลือกใช้งานได้ถึง สาม โหมด
ก็คือการสะท้อนหน้าจอเหมือนกัน สอง จอนะคะ

หรือเอกสารที่จำเป็นจะต้องมีลายเซ็นค่ะ
เซ็นได้เหมือนเซ็นด้วยปากกาจริงๆเลยละค่ะ
ทีนี้นะคะการทำงานก็สะดวกรวดเร็วมากขึ้น

หรือการทำงานแบบสองจอค่ะ
ในการทำเอกสารไปพร้อมๆกันได้
ร่วมกันได้อย่างอิสระไหลลื่นค่ะ

โดยไม่ต้องทำอะไรกับการเชื่อมต่อก่อนหน้าเลยค่ะ

แค่นี้เราก็มีสมาร์ทโฟนเด้งขึ้นมา

เวลาทำงานอยู่เพลินๆก็มีสายเรียกเข้ามา
เราก็ต้องไปหยิบโทรศัพท์มารับสายใช่ไหมคะ
อุ๊ย สายเข้ามาพอดีเลยค่ะ

ไร้รอยต่อในการทำงานมีอยู่จริงค่ะ
แค่เราลากรูปจากสมาร์ทโฟนมาแบบนี้ได้เลย
แค่นี้เรียบร้อยแล้วค่ะ

ให้ทำงานไปพร้อมๆกันได้ถึง สาม หน้าต่าง
เช่น หน้าต่างที่ หนึ่ง คุยโทรศัพท์
กดตรงนี้เพื่อเพิ่มหน้าต่างที่สองเพื่อดูรูป
และหน้าต่างที่ สาม เปิดดูโน้ตที่เราจดบันทึกไว้
ทำงานพร้อมๆกันได้ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ
แบบนี้ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ
ทีนี้เรามาลองจับคู่การใช้งานระหว่าง

ซึ่งสามารถเชื่อมต่อการทำงานได้ สอง โหมด
สมมุตินะคะว่าเราต้อง present งานกราฟิก
แค่นี้นะคะเราก็สามารถโชว์งานกราฟิกสวยๆในจอใหญ่ๆได้แล้ว
ถ้ายังไม่ชัดเราก็ซูมดูใกล้ๆแบบนี้ได้สบายๆค่ะ
ช่วยให้การทำงานง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
และอีกหนึ่งการจับคู่ที่จะเป็นตัวช่วยให้การ present งาน
ของคุณราบรื่นและ smart แบบสุดๆ
ซึ่งเรานั้นสามารถเชื่อมต่อการทำงานได้ สอง โหมดเหมือนกันค่ะ

เปลี่ยนให้บรรยากาศในห้องพรีเซนต์ตื่นตาอลังการแน่นอนค่ะ

เราจะเห็นทุกรายละเอียดของการประชุมอย่างชัดเจน
บันทึกรายการระหว่างการประชุมได้ไปพร้อมๆกันแบบนี้ค่ะ
จะช่วยให้เราเชื่อมต่อการทำงานได้อย่างไหลลื่น
ไร้รอยต่อตอบสนองทุกรูปแบบการใช้งานที่หลากหลายค่ะ
ลากเพื่อเชื่อมต่อก็เปลี่ยนการทำงานธรรมดาธรรมดา
ให้กลายเป็นการทำงานที่ smart ได้ง่ายๆค่ะ
ใครที่อยากจะสัมผัสเปิดประสบการณ์การทำงานที่ไร้รอยต่
มาลองจับคู่การใช้งานกันดูค่ะ

เปลี่ยนการทำงานทุกวันของคุณให้ไหลลื่นแบบไม่มีสะดุด
ตอบสนองทุกรูปแบบการทำงานค่ะ